ไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจนั้นไปวิสามันฆาตกรรมชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
ที่เวียงแหนะครับแน่นอนนะฮะตำรวจเขาจะไปขอตรวจค้น
แต่ว่าเขาบอกว่าชาวบ้านคนนี้เนี่ยเอาปืนจะยิงใส่เขาก่อน
ก็เลยมีการยิงปืนกลับไปทำให้ชาวบ้านรายนี้เสียชีวิต
ทำให้กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ไม่พอใจไปทำร้ายตำรวจถึงขั้นกับเลือดตกยางออกเลยนะครับ
จากเหตุการณ์ที่ตำรวจสพเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่ไป
วิสามันฆาตกรรมนายจจือจะออายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านห้วยไคร้ใหม่ตำบลเวียงตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหนะครับ
จนเสียชีวิตตำรวจเขาอ้างบอกว่าก็นายจจือเนี่ยจะเอาปืนยิงใส่เขา
ตำรวจเขาไปตั้งด่านขอให้หยุดตรวจรถจักรยานยนต์หน่อย
เพื่อตรวจค้นหน่อยจนเป็นเหตุทำให้ญาติของผู้ตายไม่พอใจสิครับ
ไม่พอใจจะไปวิสามันฆาตกรรมญาติเขาทำไม
ก็เลยเอาพวกเนี่ยไปรุมทำร้ายพันธุ์ตำรวจโทตรีโรธปันตีนะฮะ
เป็นรองผู้กำกับสืบสวนสพเวียงแหจนบาดเจ็บหัวแตกเลยครับ
ต้องหนีตายออกจากพื้นที่ฮะก่อนที่ตำรวจจะเอากำลังเข้าไป
แล้วก็นำทหารเข้าไปช่วยด้วยและคุมพื้นที่เอาไว้ได้
พบว่านายจจือนั้นมีหมายจับเรื่องของคดียาเสพติดด้วยนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่ของสพนาวายอำเภอเชียงดาว
ได้เผยคลิปแถลงการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
โดยบางช่วงบอกว่ามีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์
บอกว่าผู้ตายไม่ได้มีปืนวางอยู่เลยแต่ถูกกันไม่ให้เข้าไป
ภายหลังจากที่มีผู้เห็นเหตุการณ์กลับเข้าไปเรียกญาติของ
ตายมาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าเห็นร่างของผู้ตายถูกเคลื่อนไปอีกจุดหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีการวางปืนอยู่ข้างนั่นหมายถึงว่ามีการจัดฉาก
หลังจากแม่ของผู้ตายมาเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งไปหาร่างของลูกชายแต่กลับถูกตำรวจผลัก
แล้วใช้เท้าถีบจนล้มลงทำให้กลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงที่ไปดูเหตุการณ์ทนไม่ได้ครับ
เข้าไปช่วยจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นรวมทั้งผู้ตายเองไม่ได้เป็นผู้ค้ายา
ไม่ได้มียาเสพติดไว้ในครอบครองตามที่เป็นข่าวนั่นหมายความว่าถูกจัดฉากใช่หรือไม่นะครับ
แล้วก็มีข้อเรียกร้องสามข้อคือหนึ่งให้ย้ายตำรวจชุดวิสามันฆาตกรรมนายจจือออกจากพื้นที่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเปิดโอกาสให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
ให้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานกลางที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์นี้มาสอบสวนอย่างเร่งด่วน
และสามให้มีการคุ้มครองพยานและครอบครัวของผู้ถูกวิสามันฆาตกรรมด้วย
ส่วนเช้าวันนี้ชาวบ้านจะรวมตัวกันเพื่อนำศพของผู้ตายแห่เลยครับ
เพื่อขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่ง
จากการที่ตำรวจวิสามันฆาตกรรมนะครับ